ก็คือคดีทำร้ายลูกในพลที่เชียงใหม่นั่นแหละนะคะ
ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเล็กหน่อยนะครับ
ลินสกายผับยื้อยังไม่ยอมลื้อถอน
ก็เป็นคืบหน้าทางด้านต่างของคดีนี้

เพราะว่าหลังจากมีหนังสือคำสั่งจากเทศบาลช้างเผือกออกมานี่นะคะ
บอกว่าให้มาลินสกายแล้วก็เดอคอนรื้อย้ายโครงสร้างต่าง
แต่ว่าล่าสุดตำรวจเข้าไปตรวจสอบแล้วยังไม่มีการรื้อย้าย

ตำรวจก็พบพยานหลักฐานเพิ่มเติมจากกล้องวงจรปิดค่ะ
พบชายวัยรุ่นสองคนพาผู้บาดเจ็บออกจากมารินสกาย

ตอนนี้ก็เลยอยู่ระหว่างติดตามตัวชายสองคนนี้มาให้ข้อมูลนะคะ
ชุดสอบสวนสืบสวนตำรวจภูทรช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
เปิดเผยความคืบหน้าคดีรุมทำร้ายร่างกายนายอิสรานุวัฒน์วันคาวิสันอายุ ยี่สิบสาม ปี
ลูกชายผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่สามสิบแปดจังหวัดน่านนะคะ
โดยบอกว่าได้หลักฐานใหม่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
จากร้านขายเครื่องสำอางที่อยู่ชั้น๑
ทางขึ้นลิฟต์นี้นะคะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ซึ่งทางขึ้นลิฟต์นี้ก็เป็นเส้นทางไปยังร้านมาลินสกายชั้นสี่
ในวันที่เกิดเหตุพบว่ามีชายวัยรุ่นสองคน
กำลังพยุงคนเจ็บเดินออกมาจากลิฟต์

แต่ภาพเนี่ยไม่สามารถจับภาพใบหน้าทั้งสองคนได้ชัดเจนนะคะ
จากนั้นก็เห็นว่าชายสองคนได้พาคนเจ็บไปส่งที่หอพักเพื่อนหญิง
ของนายอิสรานุวัฒน์นี่แหละค่ะก่อนที่จะเดินทางกลับ
ซึ่งตำรวจก็ถือว่าชายสองคนนี้เป็นพยานบุคคลที่สำคัญ
สำคัญนะเพราะน่าจะเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
ถูกต้องรวมไปถึงอาจจะเป็นคนที่ทราบถึงคนสั่งการด้วย
ก็เลยอยู่ระหว่างติดตามตัวมาสอบสวนและให้ข้อมูลนะคะ
เพราะว่าตอนนี้พยานฝ่ายผู้บาดเจ็บก็ยังไม่มีด้วย
ครับตำรวจบอกว่าพยานฝ่ายผู้เสียหาย
ยังไม่มีใครมาให้การเลยก็คาดว่าหวาดกลัว
อิทธิพลว่าจะถูกทำร้ายตำรวจบอกแบบนี้นะฮะ
แต่ว่าเรื่องของการให้ข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
คดีจะได้คืบหน้าเพราะว่าตอนนี้เรื่องของคดี
ก็มีผู้มาให้มามอบตัวแล้วทั้งหมดห้าคนนะคะ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการประกันตัวออกไปชั่วคราวจากศาลจังหวัดเชียงใหม่
หนึ่งในนั้นก็คือนายบอลนี่แหละนะคะที่เป็นผู้ต้องหานี้ด้วย
ขณะเดียวกันนะคะหลังจากที่มีหนังสือคำสั่ง
จากเทศบาลตำบลช้างเผือกให้รื้อถอนร้านมาลินสกาย
บอกให้รื้อให้เสร็จสิ้นภายในสามสิบวัน
นับตั้งแต่ได้รับคำสั่งลงนามหนังสือวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน
ตรวจสอบแล้วเพราะว่าล่าสุดยังไม่ลื้อถอนส่วนที่ต่อเติม
ที่เป็นโครงสร้างเหล็กตัวอย่างใดเลยนะคะ

ใช่ค่ะที่เป็นที่เกิดเหตุนั่นแหละนะคะ นะครับ

เมื่อตรวจสอบเป็นของบริษัทโฮมรีสอร์ทจำกัด

ก่อสร้างอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กสี่ชั้น
พื้นที่ สองพัน กว่าตารางเมตรจำนวนหนึ่งหลังได้นะครับ

เพราะว่ามีการกระทำผิดไปจากแผนผังบริเวณแบบแปลน
แล้วก็รายการประกอบแบบแปลนด้วยนะครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ปปทหรือว่า
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปรับปรามการทุจริตในภาครัฐ
สั่งให้มีการตรวจสอบการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ว่ามีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้อง
หรือว่าปกปิดซ่อนเร้นหรือว่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่นะครับ
ตอนนี้ก็รอรับรายงานอยู่นะครับ
นี่เป็นความคืบหน้าของเหตุทำร้ายร่างกายลูกชายนายพลนะฮะที่เชียงใหม่นะครับ